แต่บางทีเราไปต่างที่ต่างถิ่น

ไปเจอกับเจ้าถิ่น

เจ้าถิ่นนี่เขาไม่ธรรมดานะ

ตบปะล่ะ เป็นไง ใช่บางทีแมว เคย เจ็บ

ขวาตบขวาตบขวา มีซ้ายบ้างไหม

ข้างขวาเนี่ยชาหมดแล้ว

ช่วยเปลี่ยนมาตบด้านซ้ายบ้างได้ไหม
มันอาจจะคิดว่าคุณเป็นหนูก็ได้นะ

ขยับขยับได้ มันขยับซ้ายขยับขวา

อย่าไปยุ่งอย่าไปแบบว่าไป ซื้อของ

แบบว่ารูปหัวมงรูปหัวแมวนะ

เพราะแมวบางทีไม่ชอบมันเอามือไปตะปบ
มาเลย ถูก จริงเพราะว่าแมวอะคือต้องต้องดูนิสัยดูจังหวะเขาเหมือนกันนะ
เพราะว่าแมวบางทีเนี่ยมันอารมณ์ไม่ดี

แล้วถ้าเกิดว่ามันเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวได้ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
มันก็จะคิดว่ามันเป็นของเล่นของมัน
แบบเห็นสัตว์เห็นขนไก่ขนนกอะไรประมาณนี้แหละ

ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะจะมาตบเลย
บอกแมวเหรอ บอกตัวเอง